มีงานสองงานจัดขึ้นพร้อมๆกันเลย Commart หนึ่งงานจัดขึ้นเป็นประจำ
โน้ตบุ๊ก เกมมิ่ง แล้วก็อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน
เพื่อคนรักสุขภาพและการออกกำลังกายเนี่ย
เป็นสินค้าไอทีที่นายพรชัยจันทรสุภแสง
ในฐานะผู้จัดงานคอมมาร์ทจอย สองพันสิบเก้า
การว่าจะได้รับความสนใจจากการจัดงานคอมมาตรในครั้งนี้
ก็เป็นเทรนด์ที่น่าจะขายได้นะคะ
สอดคล้องกับที่นางลสิดาสุธาโรธค่ะ
เชื่อว่าโน้ตบุ๊กค่ะยังเป็นสินค้าไอทีที่ไม่หายไปจากตลาด
เพราะยังมีความต้องการในการใช้งานอยู่นะคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เทรนด์ถ้ามาแรง
ถ้ายังเป็นแบบเทรนด์ใหม่คนยังไม่ยึดติดกับอะไรเก่าๆ

ก็เป็นเทรนด์ที่ฮิตแต่บอกว่าอะคอมบางคนก็ยังใช้กันอยู่นะคะ

เพราะรู้สึกว่าคืออาจจะใหญ่กว่าแท็บเล็ต

ใช่ ยังเคยชินกับโน้ตบุ๊กที่ยิ่งใหญ่กว่า

ยังไม่ค่อยคุ้นชินจริงๆมันก็ใช้ได้เกือบคล้ายๆกันแล้วนะ
ทำได้เหมือนกันไหมแล้วความจุความอะไรใกล้เคียงไหม
มีความใกล้เคียงแล้วแต่มันก็จะราคาค่อนข้างสูง
บวกกับคีย์บอร์ดหน่อยก็อาจจะแบบแตะหลายหลายหมื่นอยู่เหมือนกัน
ดีค่ะ เรากลับมาใช้โน้ตบุ๊กเหมือนเดิม
ใช้เดสท็อปเหมือนเดิม ไว้ไว้ไว้ไว้นี่กลับ
รุ่นเดสท็อปป๊อปปี้เอหรือเปล่าคะ?
ว้ายนะคะ ไม่ไม่ น้องเฟื่องถึงขั้นว้าย
ใส่พี่มิ้วเลยนะเดสท็อป ไม่ไม่ขนาดนั้น
ที่บ้านคือที่ออฟฟิศอะไรก็ยังใช้เดสท็อปกันอยู่
ใช่คือบางทีเนี่ยบางทีมันไม่ได้เก่า
ความคลาสสิกกับประสิทธิภาพการที่มันต้องเป็นเดสท็อปเนี่ย

แล้วว่ายังขายได้อยู่นะคะสำหรับโน้ตบุ๊กนะคะในปีนี้

โดยคอมมาตรค่ะก็จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
คาดว่าจะมีผู้เข้าชมงาน แปดแสน คน
แล้วก็มีเม็ดเงินสะพัดกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาทนั่นเองค่ะ

เมื่อวานก็ไปเป็นพิธีกรพิธีเปิดมาด้วยนะคะ

ก็คอนเซปต์เนี่ยอยากจะเป็นการผสมผสาน
กับคล้ายๆรสนิยมของคนไทยที่ชอบช้อปปิ้ง
ก็เลยคัดสินค้าคุณภาพดีมาด้วยมาขายด้วย
พร้อมกับนวัตกรรมต่างๆ พร้อมเวทีที่จะมี speaker ต่างๆ
เปลี่ยนหมุนเวียนมาพูดคุยกันนะคะ
โดยนายพงศุฮิรันพฤกษ์หรือว่าพี่หนุ่ยนะคะ
กรรมการผู้จัดการบริษัทโชว์ไร้ขีด

ตรงนี้นี่แหละค่ะที่ก็จะรวบรวมทั้งนวัตกรรม
ทั้งสินค้าคุณภาพดี ทั้ง session speaker ต่างๆ
มาให้สัมผัสกันนะคะ
เป็นตัวแรกในไทยเลยก็ว่าได้
ก็เลยได้มาอยู่ในเมืองไทยให้สัมผัสกันด้วยนะคะ

รุ่นใหม่ๆที่จะเป็นแนวโน้มแห่งอนาคตด้วยนะคะ

ก็เชื่อว่างานนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนไอที
นอกจากจะได้เลือกซื้อสินค้าแล้วก็นวัตกรรมใหม่นะคะ
ยังมีการให้ความรู้ด้านการทำการตลาดออนไลน์
แล้วก็การลงทุนของเหล่าสตาร์ทอัพด้วย
ปกติเราจะเห็นสตาร์ทอัพออกมา pitch ไอเดียกัน
อันนี้ลองมาฟังมุมมองของนักลงทุนบ้าง
คือจริงแล้วเนี่ยรุ่นนี้มีกันเยอะนะคะ
แต่ว่าอาจจะไม่มีพลังที่จะมาลงมาทำอะไรแล้ว
แต่ว่าอยากจะเห็นเด็กนี่แหละค่ะเติบโตมีไอเดียดี
ก็สามารถไปฟังมุมมองได้ว่าคนที่เป็นเจ้าของเงิน
เขาต้องการลงทุนในสตาร์ทอัพแบบไหน
ธุรกิจแบบไหนที่จะน่าดึงดูดกับเขานะคะ

ยี่สิบหก เอ่อ ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ
ผู้จัดงานตั้งเป้าว่าจะมีเงินสะพัดในงานราว หนึ่งร้อย ล้านบาท
แล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานกว่า สี่หมื่น คนนะคะ

อย่างเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะไปอยู่ทั้งวันเลยเหมือนกัน

เพราะว่าเมื่อวานติดเรียนก็เลยต้องรีบไปนี่ก่อนแล้วก็

คุณรัชพรลองแล้วนี่ลองใส่แล้วนี่
คุณผู้ชมอยากให้ลองมากเลยจริงคืออยากแบ่งปันประสบการณ์
แค่ลองแป๊บช่วงแบบเว้งเคว้งคว้างมาก
มันเคว้งคว้างมากพอใส่หัวเข้าไปแล้วเป็นแบบ
ใช่ ฉันยืนอยู่ที่ตึก ถึงขั้นผวาและตกใจและรีบถอด
กลัวจริงคือมันแบบคือมันคือความเคว้งคว้างที่แบบเราอยู่คนเดียว

เมื่อวานคุณคุปตนันพี่ป่าโหโทรหาโทรหาเฟื่องบอกว่าแบบไปมาที่เอ็มควอเทียปะ
พอดีกลับไปแล้วแต่ว่ามาถามเมื่อเช้านี้บอกว่าเล่นแล้วแบบเป็นซีนผี
หลับตาปีถอดออกแทบไม่ทันแบบกลัวกลัวกลัวแบบตกใจแล้วคนอื่นแบบโอ้โหคุณคุปตนัน
คือคุณหนุ่ยบอกว่าหลายคนตอนนี้เวลาเริ่มเล่นบ่อย
อันนี้น่ากลัวนะ ใช่นะคะ
ธรรมดาคนเราก็มโนกันเยอะอยู่แล้วแต่นี่เข้าไปในโลกเสมือนจริง
ต้องลอง ลอง ไปดู ค่ะ ต้อง ทดสอบ จริงๆนะคะ สนุกสนานอยากให้ไปลองกันด้วยนะคะ